คุณผู้ชมคะมาดูปมเหตุของเรื่องนี้
เกิดจากการแซงคิวในการส่งพัสดุที่ปรายศนีย์
แหมเรื่องนี้ก็เลยทำให้ฉุนเฉียวกันเลยนะคะ
กลายมาเป็นว่ามาต่อยกันกลางลานจอดรถของปรายศนีย์เลย
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ก่อนค่ะครับ

รถเก่งคันหนึ่งนะฮะก็มาจอดดักหน้ารถจักรยานยนต์
จากนั้นคนขับรถเก๋งลงมาชกต่อยคนขี่รถจักรยานยนต์
กันชุลมุนเลยนะฮะแล้วก็มีคนคอยมาห้ามปรามนะครับ
นี่เกิดขึ้นขณะที่ส่งของเสร็จนะคะที่ปรายศนีย์เลย
แล้วก็เกิดเมื่อช่วงเช้าวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา

ก่อนที่เราจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์เนี่ยนะ
เราได้เจอตัวในแบงค์คนขี่จักรยานยนต์ ที่เขาโดนต่อยเนี่ย ครับ
คือเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายที่มาต่อยผมเนี่ย
คือเขาขับเก๋งพุ่งมาชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของผมก่อน
แล้วก็เปิดประตูรถลงมาต่อยผมหลายหมัดเลย
แล้วผมโดนชกเข้าที่ใบหน้าเป็นแผลที่เปลือกตาซ้าย

ทีนี้ก็มีคนมาห้ามมาแยก
หลังจากนั้นผมก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจที่สพรัฐนาธิเบศ

พอฝ่ายนั้นเขาสงบสติอารมณ์อารมณ์เย็นลง

ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า

มันเกิดจากการแซงคิวส่งพัสดุปรายศนีย์
เพราะอะไรล่ะตู้กดบัตรคิวน่ะมันเสีย

แล้วพอไปต่อคิวกันก็มีการแซงคิว
นายแบงค์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ

ผมก็เดินทางมาส่งพัสดุที่ปรายศนีย์สาขานี้
ตั้งแต่ช่วงเช้าปรากฏว่าตู้กดบัตรคิวที่ให้บริการเสีย
แล้วก็ยังมีคนมารอส่งพัสดุต่างเป็นจำนวนมาก
ทุกคนก็ยืนต่อแถวรอคิวตามลำดับอยู่
อยู่มีชายวัยประมาณห้าสิบปี
เดินมาแทรกคิวในแถวที่ทุกคนยืนต่อแถวกันอยู่
นายแบงค์ก็เลยบอกอ้าว ลุงทำแบบนี้ได้ยังไงนะ
ไม่เห็นเหรอคนอื่นเข้ามาต่อคิวกันอยู่
เขาก็เลยตัดสินใจเอามือไปสะกิด
บอกคุณลุงคนนี้บอกว่าให้ไปต่อแถวข้างหลังเลย
เพราะตอนนี้แซงคิวอยู่ไม่เห็นหรือยังไง
แล้วลุงคนนั้นก็มองหน้าแบงค์
เสร็จก็ยอมนะยอมเดินไปต่อคิวข้างหลัง
เดินออกไปจากแถวไปต่อคิว
คือเหมือนกับเรื่องมันจะจบไงคะแต่พอส่งของเสร็จเนี่ยเรื่องมันไม่จบไง
ก็เลยกลายเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นที่ร้านจอดรถ
เพราะว่ารถเก๋งพุ่งมาเฉียวท้ายมอเตอร์ไซค์ของในแบงค์เลย
แล้วลงมาปั๊บก็สาวหมัดใส่กันแบบนี้เลยค่ะ
คือเขาบอกว่าลุงคนนี้วัยห้าสิบปีเขาก็เหมือนส่งของหรือไม่ส่งของก็ไม่รู้แล้วล่ะ
แบงค์เขาบอกนะฮะแต่ว่าตอนที่ผมส่งของอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์เนี่ย
ลุงคนนี้ก็มาจ้องหน้าผมอีกผมก็เอ๊ะจ้องทำไมแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
ทีนี้ส่งของเสร็จแล้วผมก็กลับมาที่รถจักรยานยนต์ปรากฏว่า
ลุงเนี่ยคงไปรออยู่ในรถ ดักรออยู่เลยนะ
แบงค์จะออกมาจากจุดส่งของเมื่อไหร่
ทีนี้ครับเห็นแบงค์ขี่รถจักรยานยนต์ปุ๊บลุงเนี่ยขับรถของลุงมาปาดหน้าทันที
แล้วก็ลงไปเปิดก่อนเลยนะลุงลงไปชกก่อนเลย
แหมคุณแต่พอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แล้วเนี่ยนะ
ทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายสงบสติอารมณ์เย็นลงได้แล้ว
ปรับความเข้าใจกันแล้วขอโทษขอโพยกัน

ทีนี้เราก็เลยต้องไปถามเจ้าหน้าที่ที่ทำการปรายศนีย์นนทบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็พูดถึงสาเหตุ
ว่าที่มาชกต่อยกันเพราะว่าแซงคิว
เนื่องจากตู้กดบัตรคิวเนี่ยมันเสียแล้วเสียมา
แล้ว ทีนี้พอรู้ว่าเสียเนี่ยทางไปรษณีย์นนทบุรีก็รีบแจ้งไปยังบริษัทที่ติดตั้งตู้กดบัตรคิวให้ส่งช่างมาซ่อม แล้วก็ถามว่าเอ๊ะตอนนี้ตู้กดบัตรคิวมาใช้ได้หรือยังคะ

จะเกิดปัญหาเรื่องแซงคิ้วแล้วไปชกต่อยกันอีก
ทางเจ้าหน้าที่ที่ทำการปรายศนีย์นนทบุรียืนยันนะคะ
ว่าตอนนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้ว

ได้บัตรคิวที่เท่าไหร่แล้วก็รอใช้บริการตามลำดับนะคะ นะครับ